เหตุการณ์ไฟไหม้กันก่อนที่จังหวัดเพชรชบุรี
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ

และเจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าสองชั่วโมงในการควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ซึ่งสาเหตุนะคะตำรวจบอกว่ายังไม่แน่ชัดค่ะ

เลขที่หนึ่งร้อยสิบแปดหมู่ที่เก้าตำบลบางจานอำเภอเมืองเพชรชบุรีค่ะ
เปิดเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ
ก็พบเพลิงกำลังลุกไหม้เป็นวงกว้าง
เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปและพยายามระดมกำลังฉีดสกัดนะคะ
ไม่ให้เกิดไฟนั้นลุกลาม
แต่ว่าถือว่าเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
เพราะว่าที่เกิดเหตุมีไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานขอรถดับเพลิงจากพื้นที่ใกล้เคียง
เข้ามาร่วมสนับสนุนอีกกว่าสิบคันค่ะ
ประกอบกับเกรงว่าหลังคาอาคารอาจจะถล่มลงมาด้วย

ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี้ผ่านเข้าออกเพื่อความปลอดภัย
และเพื่อความสะดวกต่อการปฏิบัติงานนะคะ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ ควบคุมเพลิงไว้ได้
ตรวจสอบพบไม้เป็นวัตถุดิบในการผลิตเฟอร์นิเจอร์
ถูกเพลิงเสียหายเกือบทั้งหมด
รถบรรทุกหกล้อเครื่องจักรถูกเพลิงไหม้

เบื้องต้นประเมินไว้ที่ หก ล้านบาท
นางปรานทิพย์สุริวัณธนาลัยเจ้าของโรงงาน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงสุนัขเห่าผิดปกติ

และพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ที่กองไม้ภายในโรงงาน
ก็เลยรีบแจ้งโทรศัพท์แจ้งตำรวจนะคะให้เข้ามาช่วยเหลือ
พนักงานสอบสวนระบุนะคะบอกว่า
เบื้องต้นยังไม่ตั้งประเด็นการเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้

ก่อนที่จะให้กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเพชรชบุรี